เต็มเลยค่ะ คุณผู้ชมพาไปหลายที่มันต้องปังสักที่นะวันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบห้ามกราคมแล้วใกล้แล้วใช่ไหมคะนะ
งวด สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาใครได้ใครโดนก็ไปแก้บน ส่วนใครไม่ได้ไม่โดนก็ต้องกลับไปแก้มือนะคะ เราพาไปแก้มือกันหลายที่
เอาแก้บนก่อนละกันค่ะที่แรกที่จะพาไปดูก็คือ บรรยากาศภายในวัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะจะบอกว่าเห็นไหมนี่แหละเอาวงมโนรามานำแก้บนแบบนี้ค่ะมีการไปบนบานไอ้ไข่เหนือนะพอได้พอโดนแล้วก็ต้องกลับมาแก้บนแบบนี้นะคะพร้อมกับนำสร้อยคอทองคำรูปพรรณหนักห้าสิบสตางค์เนี่ยไปมอบให้ด้วย

ผีต่างนานาแสดงอิทธิฤทธปฏิหารให้เห็นเป็นประจำ
แล้วคุณพี่เนี่ยล้วงได้อะไรไหนเชิญดูหน่อย
ไปซะแล้วแล้วแต่ความเชื่อนะฮะ
ครับไม่ต่างจากที่วัดสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ
ยังมีชาวบ้านพากันไปไหว้รูปปั้นไอ้ไข่นะครับ

ซึ่งเมื่องวดที่ผ่านมานะครับมีแม่ค้าในตลาดอ่างทอง
นำเลขปลายประทัดไปเสี่ยงดวงแล้วก็ได้ลาบก้อนใหญ่มาด้วยนะฮะ
แม่ค้ารายนี้นะครับยังแบ่งเงินรางวัลมาร่วมทำบุญสร้างศาลไอ้ไข่ สามหมื่น บาทแน่นะครับ
แล้วก็จุดประทัดแก้บนด้วยได้เลขปลายประทัดมาชุดใหม่
จึงเอาไปแขวนไว้ที่รูปปั้นไอ้ไข่นะครับเพื่อจะให้ชาวบ้านเนี่ยเอาไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ด้วยกันครับ
ต่อเนื่องเลยค่ะไปที่วัดหนองขานางอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
นี่ชาวบ้านไปกันเยอะค่ะไปไหว้ขอโชคขอลาบจากรูปหล่อไอ้ไข่
ที่นำมาจากออริจินัลเลยนะต้นทางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่ทำพิธีบวงสวงเมื่อปลายปีที่แล้วนะ
ก็มีคนนำเลขเด็ดไปซื้อลอตเตอรี่ปรากฏว่าถูกรางวัลที่สอง
ก็เลยนำของเล่นมาแก้บนกับไอ้ไข่ค่ะ
ส่วนงวดนี้มีชาวบ้านไปเสี่ยงเซียมซีและเนี่ยค่ะ จุดทูปเสี่ยงทายเพื่อลุ้นเลขเด็ดเหมือนกัน
ก่อนที่จะไปหาซื้อเลขลอตเตอรี่นะคะลุ้นรางวัลใหญ่ต่อไปจ้ะ
นั่นแหละค่ะเห็นไหมคะเซียมซี กับอะไรเนี่ยธูปเสี่ยงทาย คุณป้าให้ดูแล้ว ธูปเสี่ยงทายนะครับ
ส่วนที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์นะฮะที่ชัยนาธครับคุณผู้ชม
คึกคักเหมือนกันแหละคุณผู้ชมมีคนไปทำบุญด้วยขอโชคขอลาบด้วยนะฮะ
ขอเลขเด็ดจากรูปปั้นไอ้ส้มฉุนนะเคล็ดลับก็คือต้องกระซิบข้างหูรูปปั้นนะ
บอกเพื่อขอโชคลาภกันนะฮะคนก็เนี่ยกระซิบขอหน่อยเด้อขอหน่อย
นะสองตัวสามตัวนะเฮงนะอย่างนี้นะครับ
ด้านผู้ค้าลอตเตอรี่ก็บอกว่าที่ผ่านมานั้นมีคนดวงดีได้รับรางวัลจากเลขเด็ดไอ้ส้มฉุน
โอ้โหเมื่อกี้รัวแล้วสิบสามงวดใช่ไหม ครั้งนี้รัวกว่าสามสิบงวดใช่ค่ะ
นะฮะงวดนี้เขาบอกว่ามีคนไปซื้อเยอะคือเลขอะไรรู้ไหมเลขมงคลเขาบอกว่าเก้าแปดเก้า
เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามงคลจากอะไรนะฮะเกลี้ยงหมดทุกแผงที่บริเวณหน้าศาลเนี่ย
นี่ไงมันมาจากทูปอันนี้ไงอ๋อแล้วแต่คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณเอาละกันนะครับ